เมื่อสักครู่ก่อนจะเข้ารายการเนี่ยคุณผู้ชมผมก็คุยกับคุณขวัญว่าเอ๊ะทำไมหลังนี่มันเกิดบ่อยจังเลยเนาะ
กับล้อรถยางรถมันหลุดมากลางถนน

สวัสดีค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรียนสายอยู่กับคุณลูกค้าชื่ออะไรคะ
ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นคะ รถชนค่ะ ยางสิบล้อหลุดกระเด็นมาใส่ครับ นี่แหละคุณผู้ชมฮะ

ชนปุ๊บเจ้าของรถรีบหยุดรถเลยครับ
แต่อันตรายนะหยุดในเลนขวาเลย
มันไหลมา แล้วมาจอดอยู่ด้านซ้าย

มันมายังไงอะ นั่นน่ะสิมายังไง
สุดยอดจริง โอ้มันทำงานเหรอ อันนี้เราไม่ได้โปรโมทให้นะ
แต่นี่คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับเจ้าของรถจริงนะ
ถามเจ้าของรถเป็นอะไรหรือเปล่าคะเป็นอะไรมากน้อยหรือเปล่า
แล้วฝั่งคนขับรถก็บอกว่าช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะแล้วก็เล่าให้ฟัง
แล้วก็ข้อความว่า ขอบคุณสามีที่ควบคุมรถดีมากโอ้โห
บอกลูกไม่ต้องห่วงทุนประกันสองคนลูกอยู่ได้อย่างสบาย
เรียนจบแน่นอนถ้าป๊าป๊าหมาม้าไม่กลับบ้านครับ
คนที่ดูคลิปนี้ก็เข้าไปชื่นชมกันเยอะเลย แล้วก็ถามถึงรุ่นของรถนี้ก็
ส่วนระบบช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ยมันติดมากับรถครับ
ใช่แล้วครับนี่ฮะ จริงมันมีมันมีภาพนิ่งที่เป็น
ความเสียหายของรถน่าจะเอามาให้เขาดูหน่อยนะ
ว่ามันเสียหายขนาดไหนเสียหายเยอะจริงคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห คือน่าจะเป็นยางล้อรถบรรทุกอะ
ฮะ คือหน้า หน้าฝั่งขวาเนี่ยนะคือ หักไปเลยดีกว่าล้อที่ผมเห็นอะ โอ้ กลิ้ง
ล้อหักไปเลยนะฮะยุบเข้ามาเลย โอ้แต่ระบบเขาดีจริงนะ โอ้โห

มันหลุดอะไรกันเลี่ยลาดเยอะแยะไปหมดอะ

เวลาตรวจเช็คทีไม่รู้ตรวจครบหรือเปล่า

ขอความกรุณานะพี่ต้องตรวจเช็คสภาพรถนะ
นะคะไม่งั้นเดี๋ยวเดือดร้อนกันหมดเนอะ ครับ